ครับรัฐบาลนี้ก็ต้องแก้ไขนะผลพวงในอดีต
เพียงแต่ขณะนี้ก็ต้องรอความชัดเจนในรายละเอียดของคำพิพากษานะครับ
เพื่อจะหาทางออกในการเจรจาร่วมกัน
คราวนี้หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงก็คือกระทรวงคมนาคม
โดยการรถไฟนะครับตามข่าวก็ได้มีการชี้แจงขั้นต้นมาแล้ว
ก็จะได้เร่งพิจารณาผลจากคำพิพากษาของศาลว่าจะมีผลอย่างไรบ้าง

นี่ก็ขอย้ำนะครับเป็น เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา